ไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนั่นเอง
โอ้โหคุณผู้ชมจะพาไปดูขบวนคารวาลทีมงานของกู้ภัยใจพระ
อย่างพี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์สดร้อนค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเดินทางถึงจังหวัดสุรินถิ่นช้างใหญ่แล้วนะคะ
โดยทันทีที่ถึงค่ะพี่ท็อปพี่ไทยก็เข้าไปกราบอนุสวรี
พระยาสุรินพักดีศรีนรงจางวางผู้สร้างเมืองสุรินและสารประจำเมืองก่อนเลยค่ะ
ท่ามกลางพี่น้องชาวสุรินที่มารอต้อนรับกันแบบคึกคักสุดเลยค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพที่เราเห็นนี่นะคะไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองก่อนเลย
สำหรับภารกิจเช้านี้ค่ะพี่บินได้เดินทางไปที่โครงการคชอาณาจักรเป็นที่แรกเลยนะคะ
พอไปถึงก็ได้มีการทำพิธีบวงสวงใหญ่ค่ะ
โดยมีขบวนช้างหลายสิบเชือกเลยมารอต้อนรับอย่างอบอุ่นน่ารักมาก
ดูพี่ท็อปพี่ไทยขี่ช้างเองเลย น่ารัก มาก นะคะคือ คืนจริง
ซึ่งพี่บินเองก็เปิดใจว่าจะนำเงินไปสร้างตำหนักช้างให้ใหม่ด้วยนะคะ
ก็ขอบคุณหลายๆท่านที่เข้าเข้ามาสนับสนุนนะครับ
เข้ามาช่วยกันทำบุญนะครับ

มันก็จะกลายเป็นจุดใหญ่ก็ลามกันไป
ล้างกันไปไหนหมายถึงว่าหลายๆคนก็ออกมาทำมาช่วยกัน
โอ้โหได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ชื่นอกชื่นใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม
หลังจากนี้นะคะพี่บินและทีมงานก็จะเดินทางไปวัดป่าอาเจียง
ที่อำเภอวังทะเลนะคะแล้วก็บ้านท่าลาศ

แล้วก็มอบเครื่องมือแพทย์ประจำโรงพยาบาลช้าง
รวมไปถึงเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็เงินช่วยเหลือค่ะ
โดยจะปฏิบัติภารกิจการจนถึงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม

ก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ
กลับมาแล้วเนี่ยจะไปที่ไหนยังไงต่อ

เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการเดินสาย
ช่วยเหลือช้างไปช่วยมาหลายจังหวัดมาก